เรื่องของรถจักรยานยนต์นะครับ
ถ้าเสียบกุญแจไว้ รถหาย
แต่ถ้าเอากระเป๋าสตางค์เสียบไว้ที่ใต้ช่องเสียบกุญแจ

เพราะว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะโอ้โหตามันเป็นมันครับ
ถ้าท่านลืมเอาไว้นะครับที่เชียงใหม่
หยิบมับแบบนี้เลยฮะ

สะพายกระเป๋าข้างทำทีเดินมาที่รถจักรยายนต์ของผู้เสียหาย
พอเห็นกระเป๋าสตางค์วางอยู่ในช่องเก็บของ

แล้วก็เปิดดูข้างในก่อนด้วยนะแล้วเดินถือไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
ย่านสันติธรรมพลาซ่าอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าของกระเป๋าสตางค์เนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ทีมข่าว
โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียด
นักศึกษาหญิงผู้เสียหายเล่าแบบนี้ครับ

ลืมวางกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ช่องเก็บของ ตรงใต้ช่องของของ

แล้วก็จอดรถเอาไว้หน้าหอพักตามปกติ

ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะเงินสดห้าร้อยบาท

บัตรประจำตัวประชาชนบัตรนักศึกษา

แล้วก็เอาภาพมาโพสต์เตือนภัยเอาไว้
เผื่อว่าใครทราบบ่อแสก็แจ้งเข้ามานะครับ
ตำรวจจะได้ตามจับคนร้ายให้ได้ครับ ครับ